แต่ตอนนี้เราจะมีสายด่วนโฟนอินกันเข้ามานะครับ

คุณนิพนธ์จันทนามจากบริษัทน้ำเพชรบาดาน
ที่ทำหน้าที่ควบคุมในการขุดเจาะงานส่วนนี้

สวัสดีค่ะ คุณนิพนธ์คะ คุณนิพนธ์ได้ยินชัดเจนไหมครับ ได้ยินชัดเจนครับผม
คุณนิพนธ์อยู่หน้างานเลยไหมครับตอนนี้
ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางขึ้นไปครับ
ครับงั้นย้อนถามถึงปฏิบัติการเมื่อวานนี้หน่อยครับ
เรื่องของการขุดเจาะเป็นยังไงบ้างครับคุณนิพนธ์เล่าให้ฟังหน่อยฮะ
เมื่อวานนี้เราก็ลองทำการขุดเจาะนะครับลาย ลายลาบลงไป ครับ

อุปสรรคที่เจอก็คือมันเป็นเป็นรอยแตกค่อนข้างเยอะครับ ครับ อือฮึ

รอยแตกค่อนข้างเยอะทำให้หัวเจาะเนี่ยเปลี่ยนเบนทิศทาง

ถามจุดก่อนครับจุดที่จำเป็นต้องเจาะอยู่ตรงไหนบ้างฮะ

จุดที่จำเป็นต้องเจาะเนี่ยคือคือเมื่อวานเนี่ยมันมันเป็นแบบรีบร้อนไงครับ
มาถึงเราคือตรงไหนที่พื้นที่จำกัดอย่างเงี้ย
เขาให้เราเข้าขุดเจาะได้เราก็เข้าไปก่อนเลย

แล้วที่คุณนิพนธ์เจาะเมื่อวานนี้คือจุดคือตรงทางเข้าถ้ำใช่ไหมคะ ใช่ครับ

ตอนนี้เป็นกราฟิกขึ้นอยู่หน้าจอนะคะคุณผู้ชม
เราทำอธิบายว่าเป็นจุดที่มีการเจาะถ้ำเพื่อที่จะระบายน้ำ

พอแผนแรกเนี่ยไม่สำเร็จเราก็เปลี่ยนมาเจาะเป็นลายดิ่งเก้าสิบองศา ครับ

เมื่อคืนนี้เราก็ดำเนินการขุดเจาะไปได้ประมาณสามสิบเมตรแล้ว

จากทางนักธรณีนะฮะทางที่คุณลุงพอพลมาแล้วก็ทางคุณมงคลมา

เขาจะเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับด้านธรณี

แสดงว่าเดี๋ยวช่วงเช้านี้คือจะมีการหารือกันช่วงประมาณสักกี่โมงนะคะ
ช่วงประมาณสักเจ็ดโมงเช้าประมาณนี้ครับ
การเจาะในครั้งนี้มีเป้าหมายอย่างไรบ้างครับ
การเจาะในครั้งนี้ก็คือเป้าหมายคือการระบายน้ำออกจากถ้ำครับ

ถ้าสมมุติเกิดว่าทำสำเร็จจะระบายน้ำได้เยอะขนาดไหน
อยากให้คุณนิพนธ์ลองเปรียบให้คุณผู้ชมได้เข้าใจแบบง่าย
หรือว่าจะระบายน้ำออกจากโถงหนึ่งโถงสองโถงสามยังไงได้บ้างฮะ
ก็ถ้าเกิดว่าเราทำสำเร็จได้นะครับ
ก็มันก็จะระบายน้ำได้ดีเลยในระดับหนึ่ง
แต่ว่าในทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวเราขอประเมินสถานการณ์ดูก่อน
เพราะว่าเนื่องจากการขุดเจาะมันเป็นไปได้ยากมาก

จากตอนนี้เราเจอรอยแตกตลอดเวลาเลย
ค่ะคุณนิพนธ์จากตอนนี้ที่วางแผนเอาไว้คือขุดบริเวณเดียว
หลังจากนี้นี่คือมีการคาดการณ์ไว้ไหมคะ
ว่าจะไปขุดบริเวณอื่นอีกด้วยค่ะ
เราเราก็ต้องประเมินสถานการณ์ไปเรื่อยก่อนครับ

ระหว่างการขุดแบบแนวดิ่งกับแนวเฉียงแนวเอียงเนี่ยนะฮะ
มันแตกต่างกันอย่างไรบ้างแล้วก็มันเป้าประสงค์เป็นยังไงบ้างครับ
คือที่เราเจาะแนวแนวเอียงเมื่อวานนี้ที่เจาะครั้งแรก
หมายของเราคือจะเจาะเข้าไปในถ้ำเลย
เราจะเจาะเข้าไปในถ้ำเพื่อไปเอาน้ำจากตัวในถ้ำออกมาเลย

ใช่ครับแต่ทีนี้มันเกิดการเปลี่ยนเปลงของหัวเจาะ ครับ
หัวเจาะมันไปไปคนละแนว มันก็เลยต้องเปลี่ยนแผน อืม อืมครับ
ยังไงเดี๋ยวเราต้องต้องขอปรึกษาหาลือกันก่อนฮะ
วันนี้เราคงต้องทำแบบเป็นรูปเป็นสารกันก่อน
เพราะว่าเมื่อวานนี้มันฉุดละหุกแล้วพอมาถึงฝนมันตกเลย
ทำให้เราทำงานลำบากมากแล้วก็อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือก็ยังมาไม่ครบอะไรอย่างนี้ครับ
คือเราก็ต้องพยายามทำทุกวิถีทางนะคุณนิพนธ์ผมก็เข้าใจกันนะฮะ
เมื่อวานที่มีการเจาะไปทั้งสองวิธีการเนี่ยนะครับ
จากปากถ้ำเนี่ยนะฮะ

มันจำเป็นต้องเจาะลึกเข้าไปถึงขนาดไหนฮะ
เพราะเมื่อวานเราเจาะได้ประมาณสักสามสิบเมตรกันแล้วใช่ไหมฮะ

คือเราต้องเจาะให้เจอรอยแตกของชั้นหิน

ไม่รู้ว่าจะลึกเท่าไหร่ก็ตาม

ของพวกนี้มันเป็นศาสตร์เป็นศิลป์ครับ
เราไม่สามารถรู้ได้เลยว่ามันจะเจอตอนไหน

แล้วอย่างนี้มีพวกเครื่องมือที่จะไปสนับสนุนพวกการที่จะมองผ่านให้เห็นแบบโครงสร้างถ้ำ
ช่วยอำนวยความสะดวกในการเจาะด้วยไหมคะ?
ใช่ครับตรงนี้เราก็คุยกันจากผู้สนับสนุนทั้งหลายฝ่ายนะครับ
ว่าจะเป็นทางด้านขุมทรัพย์ธรณี
แล้วก็ ทางผู้บัญชาการอย่างนี้ฮะ แล้วก็ ทางสมาคมอะไรอย่างนี้ฮะ
ทางบริษัทแพทบิว เราก็คุยกันอยู่หลายฝ่ายอยู่
แต่ยังไงเดี๋ยววันนี้ขอขอปรึกษาหาลือกันก่อนแล้วจะลงมือเจาะกันใหม่
ได้ครับผม เพราะเมื่อวานนี้ยังไม่ได้การมันยังไม่เกิดการวางแผนกันขึ้นเลย
ก็มาเจาะเลยใช่ไหมฮะ ใช่ครับ
คือขับรถมามาถึงก็มัน เอาเลยมันเร่งรีบไงฮะเราเราก็ประ เริ่มเลยเอาเลย
เราก็เป็นห่วงเป็นห่วงน้องเขาด้วย
ใช่เข้าใจเลยฮะเพราะว่าทุกคนทำงานแข่งกับเวลาวินาทีต่อวินาทีนะฮะ
คุณนิพนธ์ถามอีกนิดเดียวครับเรื่องของประสิทธิภาพของเครื่องเจาะ
แล้วก็เรื่องของขีดจำกัดของเครื่องเจาะเหล่านี้ครับ

มันเป็นยังไงบ้างครับประสิทธิภาพ
ประสิทธิภาพมันเครื่องเจาะตัวนี้เนี่ยต้องเป็นต้องบอกเลยว่าเป็นบริษัทคนไทยทำ ครับ

เป็นคนไทยทำที่ส่งออกนอก ครับบริษัทแพทดิว
ซึ่งผู้เชี่ยวชาญทางด้านเครื่องเจาะเนี่ยท่านจะเดินทางมาด้วย

ท่านก็เดินทางมาด้วยคือไม่ต้องห่วงเลยเกี่ยวกับเครื่องเจาะตัวนี้
ท่านมีทีมงานของท่านสแตนบาย รออยู่เลย
ใช้งานอะไรต่อเนื่องได้กี่ชั่วโมงอะไรยังไงบ้างฮะ

ไม่ต้องหยุดก็ได้นอกจากเจออุปสรรครอยแตกรอยแยกนะครับ
นอกจากจะเจออุปสรรคในหลุมเจาะนั้น

ตอนนี้เราขอประเมินสถานการณ์ดูก่อน ได้ครับ
ก็ยังให้อะไรข้อมูลอะไรมากไม่ได้

เข้ามาครับถ้าในช่วงเวลานั้น
ถ้า คุณนิพนธ์สะดวกฮะ สะดวก
ขอบคุณคุณนิพนธ์จันทนามด้วยผู้ควบคุม

เพื่อที่จะระบายน้ำออกจากถ้ำอีกทางหนึ่งนะครับ
แล้วก็เปลี่ยนทางน้ำไม่ให้ไหลเข้าถ้ำด้วยนะฮะ